งคมคำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ แปด มกราคม สองพันห้า
ถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินี่กิจกรรมแน่น

คือใครมีลูกเนี่ยยังไงต้องพาไปสักที่สองที่แหละแล้วก็ของแจกเพียบเลย
แต่กลายเป็นว่าปีนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วที่เด็กงดกิจกรรมไปนะคะ
ส่วนใหญ่เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเอง แต่ว่านี่เป็นที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เขาก็เปิดตึกไทยคู่ฟ้านะคะนายกรัฐมนตรีวันนี้เปิดตึกไทยคู่ฟ้านะคะ
มีการพาเยาวชนนี่น้องทั้งห้าคนเนี่ยเป็นความฝันของเด็กเหมือนกันนะ
คือเป็นตัวแทนได้แค่ห้าคนที่จะได้ไปนะคะ
แล้วเด็กเนี่ยไปนั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรี นี่นะคะก็เป็นเด็กที่ได้มีโอกาส
ไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยละกันนะคะว่านายกเนี่ยเขาพูดอะไรกับเด็กกันบ้าง
ทำท่าอ่านหนังสือเหมือนนายกซิ อ่าท่านก็บอกให้ทำท่าทำทางเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการพูดคุยกับเด็กนะคะเป็นเยาวชนนะคะ
ก็ไป พูดคุยถึงความสนใจในด้านต่างๆนายกก็ถามเด็กๆนะคะ
อาชีพที่อยากทำในอนาคตเป็นอะไรอวยพรให้เด็กได้เรียนอย่างสนุก
ขอให้ทุกคนมีความฝันมีความตั้งใจ
สิ่งที่อยากทำตั้งเป้าอนาคตของตัวเอง
ค้นหาสิ่งที่ชอบอาจจะมีหลากหลายไปหน่อยนะคะ

ความกระตันยูรู้คุณต่อบิดามันดานะคะ
เพื่อเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า
อันนี้ก็เป็นคำสอนของนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เอามาให้เห็นกัน
ก็เป็นบรรยากาศไลฟ์สตรีมสดนะคะ

คือชมผ่านหน้าจอแทนนะคะ ค่ะ
แต่สำหรับบรรยากาศหลายที่

เขาก็มีบรรยากาศความสนุกสนานของเด็กที่ไปร่วมงานกันเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าถ้าหากว่าจุดไหนที่เขางดไปแล้ว
เฉพาะส่วนกลางที่เขาประกาศงดเนี่ย
ก็เลยต้องใช้เป็นการจัดกิจกรรมผ่านทางออนไลน์แทนเนี่ยนะคะ

ถ้าตอบถูกก็มีของรางวัลที่จะส่งไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อะไหนลองไปดูซิว่าเด็กๆปีนี้เขารู้คำขวัญวันเด็กกันหรือยังคะ

หันมาดีๆอีกรอบนึงอะไรนะ
อีกรอบนึง รู้ผิดว่า รับผิดชอบต่อสังคมครับ สวัสดีครับ ครับบ๊ายบาย

ตอบได้ทุกรอบแม่นเป๊ะนะคะ
คุณแม่นะคะเขาก็ถ่ายลูกชายตัวน้อย

รู้คิดรอบครอบรับผิดชอบต่อสังคม
อีกครอบครัวหนึ่งค่ะก็น่ารักน่าเอ็นดูไม่แพ้กันมาเป็นแพ็คคู่นะ
สองสาวพี่เนี่ยเป็นคนสอนน้องให้ท่องคำขวัญวันเด็กตาแป๋วด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นความน่ารักของเด็กนะคะ
สุขสันต์วันเด็กด้วยนะคะ
ส่วนกิจกรรมวันเด็ก
ของสามเหล่าทัพทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศก็ต้องจัดกันแบบออนไลน์ค่ะ
ดูบรรยากาศไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กอยู่บ้านแทน
ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานที่ที่จัดงานได้เนี่ยนะคะ
เพื่อลดความเสี่ยงของการระบาดโควิดสิบเก้า
ทางกองทัพบกเนี่ยเขาจัดงานคิดดี
เปิดโอกาสให้เด็กจากทั่วประเทศร่วมสนุกแชทตอบคำถามรอรับรางวัลที่บ้านได้เลย
แล้วก็มีการแสดงดนตรีประกอบเพลงของกรมดุริยางทหารบกด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับกองทัพเรือโชว์แสดงดนตรีจากวงดุริยางราชนาวีผ่านทางออนไลน์
ให้เด็กเด็กเล่นเกมรุ้นรับรางวัลพิเศษจากผู้บัญชาการทหารเรือด้วยนะคะ
ส่วนกองทัพอากาศค่ะ เขาก็พาไปเที่ยวชมเครื่องบินในพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติ
มีคำแนะนำดีในการรับพลเรือนมาเป็นข้าราชการในกองทัพอากาศ

ถ้าเด็กคนไหนสนใจอยากเป็นฐานอากาศนี้ก็คงจะได้เต็มอิ่มกันเลยนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยไปที่โคราชกันหน่อยนะคะ
ไปดูบรรยากาศที่เด็กเข้าไปสัมผัสกับนี่เด็กผู้ชายส่วนใหญ่ชอบเลย

เป็นบรรยากาศที่พ่อแม่เนี่ยจุงลูกจุงหลานไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุรนารีอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งที่นี่ค่ะทางกองทัพภาคที่สอง
ขนรถถังขนรถสะเทินน้ำสะเทินบก

นำมาจัดแสดงให้เด็กได้ดูกัน
ต่างก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนั่งเล่น
แล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานนะคะ
ท่ามกลางมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า เข้มข้นทีเดียว
มีการจำกัดคนที่เข้างาน
มีเด็กบางคนเข้าร่วมกิจกรรม
อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนนะเนาะ ให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมออนไลน์ด้วย ค่ะ
หลายพื้นที่เขายกเลิกจัดงานวันเด็กนะเพราะว่าสถานการณ์โควิด
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็เลยพาลูกหลานเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่แทน
แม้จะไม่มีการจัดงานวันเด็กนะ
แต่สวนสัตว์เชียงใหม่เขามีโชว์ขบวนพาเรทนะคะ
เสาหันศาเนี่ยแล้วดูสิเด็กผู้หญิงเนี่ยกรี๊ดเลย
เจ้าหญิงเจ้าชายตัวการ์ตูนขวัญใจเด็กมากันเพียบ
แมสคอตสุดน่ารักให้ชมเนี่ยมากันเต็มไปหมดเลยนะคะ
มีการเล่นเกมด้วยนะคะมีการแจกของรางวัลมากมาย
ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่นี่เปิดให้เด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร
สามารถเข้าชมได้ฟรีด้วยนะคะ
ต่อกันอีกสักที่คุณผู้ชมปิดท้ายที่สุโขทัย
พระมหาดวงอำนาจสิริมงคโลค่ะ
เจ้าอาวาสวัดสวรรคารามหรือว่าวัดกลาง
ผู้ก่อตั้งโครงการกองทุนออมบุญวันละบาท
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวรรคโลก
ก็นำของขวัญจำพวกตุ๊กตาขนมก็มีเหมือนกัน
นำไปแจกผู้ป่วยเป็นเด็กๆนะคะ

เด็กที่ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รวมทั้งเด็กทั่วไปที่ไปเฝ้าดูแลพ่อแม่ผู้ปกครองที่โรงพยาบาลด้วย

ให้กับเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติ
แล้วก็ยังไปมอบให้กับผู้ป่วยเด็กในโรงพยาบาลศรีสัชนาลัย
โรงพยาบาลศรีนครโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยม
รวมถึงโรงพยาบาลศรีสังวรอีกด้วยนะคะ